มันมีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามีดาราทั้งดาราชายและดาราหญิงคู่หนึ่งเนี่ย
คือเหมือนแกล้งหมาแล้วก็ถ่ายคลิปลงโซเชียลคลิปนี้กลายเป็นดราม่าให้คนเนี่ย
ไปด่าดาราทั้งคู่เลยให้ดูคลิปกันก่อนนะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะเอาถุงไปครอบหัวหมาแล้วก็ตีป้าบตีป้าบเนี่ยนะครับ
แป๊บเดียวก็จะดูไม่ได้แล้วแต่คนไปดูทันแล้วก็แคปไว้ทันนะครับ
คือในคลิปนี้มีดาราชายคนนี้ที่เห็นในภาพนี้นะฮะ
ก็เป็นเพื่อนของนักแสดงสาวอย่างปิ๊งจิดาภาวัชระจินาพร
ดาราชายเป็นคนเอาถุงพลาสติกไปคุมหัวหมาส่วนคนถ่ายก็คือปิ๊งนะฮะ
และคนที่เอาไปลง ไอ จี Story ก็เป็น ไอ จี Story ของปิ๊งนะครับ
ทีนี้ก็มีคลิปดาราชายตีหมาด้วยมืออย่างแรงอีกคลิปหนึ่งนะครับ
เห็นเลยตามคลิปเลยนะฮะแล้วก็มีความขบขันกัน
ตลกโปรกฮากันสนุกสนานกันแต่ทีนี้ชาวเน็ตเขาไม่ตลกด้วยนะครับ
ก็ตอนนี้นะฮะชาวเน็ตเขาตามขุดจนรู้รู้อยู่แล้วล่ะ
ดาราผู้หญิงคือปิ๊งจิดาภาส่วนดาราผู้ชายเป็นใคร
ชาวเน็ตเขารู้แล้วไปขุดไปตามตัวจนเจอแล้ว
แล้วก็มีการจัดคณะทัวร์เลยคุณขบวนรถทัวร์ไม่ได้แห่ขันหมากนะ
แต่แห่ขันเอาไปกรวดน้ำคว่ำขัน
คือทัวร์ลงนั่นแหละ เออตัดญาติขาดมิตรเลิก
คบค้าดาราสองคนนี้เลยนะฮะ
บางคนด่าแรงบอกว่าขอให้ดาราติดโควิดและหายใจลำบากเหมือนหมานะครับ

อย่างคุณบาสนัทธวุฒิภูลพิริยะภูมิกับจากเรื่องฉลาดแกมโกงเนี่ย

บอกว่าจากคลิปที่มีดาราเอาถุงพลาสติกไปครอบหัวหมา
น่าจะเป็นนักแสดงคนเดียวในโลกนี้
ที่ผมจะไม่มีวันร่วมงานด้วย

ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายหมาอย่างที่ทุกคนเข้าใจ

เป็นหมาของน้องสาวของดาราชายคนนี้
เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กเป็นหมาที่ค่อนข้างดื้อก็เดิน
เป็นการเล่นกับหมาตามปกติ
แล้วก็มีการโพสต์ภาพอุ้มเจ้าโยฮัน

โชว์โซเชียลเลยแปะข้อความบอกว่า
คอกี้ก็พันธุ์ของสุนัขตัวนี้นะ
ปกติมันสนมากไม่มีใครมีเจตนาทำร้ายมันเลย

ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะล่าสุดสอบถามเรื่องนี้ไป
ถึงคุณปิ๊งจิดาภานะครับ
คุณปิ๊งก็พูดกับนักข่าวของเราบอกว่าขอโทษจริง
ไม่ได้มีเจตนาทารุณกรรมสัตว์ที่ทัวร์มาลงชุดใหญ่
ก็เธอเองก็ขอยอมรับผิดนะฮะ ต้องขอโทษจริงๆเลยอะค่ะตรง

คือภาพตรงนี้มันอาจจะทำให้ดูรุนแรง
ค่ะ คือเราเองก็เป็นแบบว่า
เหมือนไม่ได้คิดเยอะในการถ่ายสตอรี่อย่างเงี้ย

พื้นที่ของเราอะไรอย่างเงี้ยถ่ายได้

มันเป็นการแบบว่า
คือเหมือนทำให้คนเขามองว่าเป็นแบบทารุณกรรมหมา

ให้มองเป็นอย่างนั้นแล้วก็เอาเป็นเยี่ยงอย่างค่ะ
อืมค่ะก็คือขอโทษใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็โอ้ตรงนี้ต้องขอโทษจริงเลย
ส่วนหลายคนบอกว่าไม่รู้จักดาราคนนี้คือใครปิ๊งจิดาพา

คนก็บอกว่าโอ้จำหน้าไม่ได้แล้วนะ
เธอเป็นนักแสดงละครจากวงทางช่องเจ็ดนะครับ
แล้วก็เรื่องที่ดังเนี่ยก็คือนางสิบสองเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดก็มีกระแสดราม่าที่ไปทำคอนเทนต์คู่กับหม่อมลูกปลานี้ด้วย
คอนเทนต์นี้คือเป็นการโปรโมทอาหารเสริมและใส่ชุดเหมือนกัน

ถ้ามีผู้หญิงไปขอกอดผู้ชาย หุ่นต่างกัน เออ
มันก็กลายมาเป็นกระแสว่าเธอไปบูลลี่หม่อมลูกป่านะคะ